ผู้ป่วยจิตเวทเนี่ยยาอย่าได้ขาดเลยนะ

กินเหล้าย้อมใจคลั่งขึ้นมา

เอามามาเปิดเลยเปิดเลย ระวังบนบ้านนะ
โอ้โหมีทั้งกู้ภัยมีทั้งตำรวจเป็นสิบนายคุณผู้ชม
อันนี้ตอนเข้าไปถึงที่บ้านนะ

บ้านนี้เป็นทาวน์ฮาวส์อยู่ย่านหมู่สามตำบลลาดใหญ่ครับ
สมุทรสงครามไปถึงเนี่ยเจอตอนแรกเขาโวยวายอยู่หน้าบ้านก่อน
พังข้าวของทำร้ายทำร้ายคนในครอบครัวด้วยนะ
พังข้าวของอะไรเสร็จ ไม้งามมาแล้วตำรวจเตรียมไม้งามมาเลย
พยายามเจรจาก่อนนะกะจะจับโดยละมุนละม่อมครับ
แต่ไม่เป็นผลนะผู้ชายคนนี้มันหยิบอาวุธจะมาไล่ฟาดตำรวจ
แล้วก็วิ่งเจ้นหนีขึ้นไปชั้นสองหลังจากนั้น
ปีนออกทางระเบียงบ้านคุณผู้ชมนี่ไต่ไปบนหลังคาแล้วครับ
ปักหลักอยู่ตรงนั้นแหละอยู่บนหลังคาบ้านโวยวายอารวาสตลอดเวลา
ตำรวจต้องเอาปืนมายิงนะ คือเขาอะท้าให้ตำรวจบอก
เอาปืนมายิงเลยไหม ผ่านไปสองชั่วโมงเริ่มอ่อนล้าครับ
แรงเริ่มหมดฤทธิ์เริ่มหมดแล้วท่อนขาก็เสียหลักไปติดกับหลังคา
เจ้าหน้าที่ทำยังไงดูวินาทีนั้นหน่อยฮะ
นี่ครับตอนหนีขึ้นไปเท้าดันไปติดอีกเจ็บเลยฮะ
ภรรยาของผู้ชายคลั่งคนนี้ครับชื่อคุณมิ่งขวัญ
อายุเท่ากับเธอนี่แหละแต่ก่อนก็มีการมีงานทำนะ
นิรันดร์เขาป่วยจิตเวชยาก็ไม่กินกินกินบ้างขาดขาดบ้าง
ดันมากินเหล้าแทนครับก็เลยเมาแล้วคุมตนเองไม่ได้
ก่อนเกิดเหตุนิรันดร์สามีฉันเนี่ยเมาแล้วก็ไปเปิดเพลงเสียงดัง
เธอก็ไปเตือนนิรันดิ์เบาเสียงหน่อย
แต่กลายเป็นว่าพอไปเตือนนิรันดร์อารวาสขึ้นมาครับ
ทำร้ายทั้งเธอทำร้ายทั้งลูกด้วย
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายนิรันดร์ไปส่งรักษาทั้งอาการทางร่างกายจากจังหวะจับกลุ่มนะ
แล้วก็ต้องไปรักษาอาการทางจิตเวทต่อไปด้วย
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าครับป่วยจิตเวชยาอย่าให้ขาดเชียวนะฮะ